สวัสดีครับ ทุกทุกท่านนะครับ ผมจอร์จ ฐปนัท สัตยานุรักษ์นะครับ
การเลือกตั้งนะจะขอพูดการเลือกตั้งซะหน่อย
มันก็ใกล้เข้ามาแล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะ
ผมอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะ ไปเลือกตั้งกัน
ตอนนี้คือประเทศของเราเนี่ยต้องการคนที่เข้ามาพัฒนาประเทศ
ที่จะไปให้กรอบความคิดอะไรกันได้

ที่มีเลือกคนดีมาบริหารประเทศเรา

ที่มันเหมือนกับว่าไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือกพรรคอะแต่เลือกเฉพาะคนในเขตพื้นที่นะ
นะยังไงผมฝากด้วยนะครับ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ เลือกตั้งคนดีเข้ามาบริหารประเทศ